ยังคงมีประชาชนร้องเรียนอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดจะมีการขยายไปยังคลินิกแล้วก็โรงพยาบาลรักษาสัตว์เพิ่มเติมด้วยครับ
บอกว่าตอนนี้ประชาชนจำนวนมาก
ร้องเรียนไปที่สายด่วนของกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหก
กับเรื่องของการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชน
แล้วก็คิดค่ายาค่ารักษาแพงเกินจริงครับ
แล้วก็ตรวจสอบและบางส่วนพบว่า
มีโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งแห่งคิดค่ารักษาพยาบาลเกินจริง

ตอนนี้ก็มีการเชิญโรงพยาบาลแห่งนั้นมาชี้แจงข้อที่จริงแล้ว
ถ้าชี้แจงแล้วไม่สมเหตุสมผล
ก็จะดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินการทันทีนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้กรมได้แจ้งความดำเนินคดี

เพราะว่าคิดค่ายากับค่ารักษานั้นสูงเกินจริง
และตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาครับ

กรมการค้าภายในจะมีการเชิญโรงพยาบาลเอกชนประมาณเจ็ดสิบราย
ที่คิดค่ายาค่ารักษาแพงเกินจริงมาสอบถามข้อเท็จจริง
เพราะว่าจากการวิเคราะห์โครงสร้างต้นทุนที่โรงพยาบาลส่งมาให้แล้ว
ก็น่าจะปรับลดลงได้ครับ
พบว่ายาบางชนิดนั้นโรงพยาบาลเอกชนบางแห่ง
มีส่วนต่างของราคาซื้อและราคาขายสูงเกินไปครับ
ร้อยละยี่สิบเก้า นะฮะถึงนู่นเลยครับ แปดพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอ้

แล้วก็มีกำไรตั้งแต่ร้อยละสี่สิบเจ็ดไปถึงหมื่นกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
นี่มันมากขนาดนี้เลยเหรอฮะนะครับ
เช่นเดียวกันกับเรื่องของค่ารักษามะเร็งบางชนิดนะฮะ
ปริมาณยาหนึ่งโดสราคาสองแสนบาท
แต่โรงพยาบาลคิดจากผู้ป่วยแปดแสนบาท

พาราเซตามอลเนี่ยเม็ดละห้าบาท
แต่โรงพยาบาลคิดเม็ดละสองร้อยบาท

สำหรับเรื่องของความผิดกรณีการขายสินค้าราคาสูงเกินจริงก็มีความผิด
ตามพรบว่าด้วยสินค้าและบริการมาตรา ยี่สิบเก้า จำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี
ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ
แล้วก็บอกว่าหลังจากที่กรมนั้นดำเนินการมาตรการต่างของโรงพยาบาลเอกชนไปแล้ว
ก็จะมีการดูแลเรื่องของค่ายาค่ารักษาต่อไปของคลินิกด้วยของโรงพยาบาลสัตว์ด้วย
เพราะว่าผู้บริโภคหลายรายยังร้องเรียนมาบอกว่าคลินิกและโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยค่ายาก็สูงค่ารักษาก็แพงครับ
อีกทั้งไม่ติดป้ายเรื่องของราคายาให้ชัดเจนนะครับ
มีรายงานด้วยว่าผู้บริโภคได้แสดงความคิดเห็นผ่านทางเว็บไซต์ต่างเรื่องของค่ารักษาของโรงพยาบาลสัตว์แพงมาก
เช่นค่าทำหมัน เจ็ดพันถึงแปดพัน บาท ค่าผ่าตัด หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาท
โรงพยาบาลสัตว์ของรัฐคิดแค่ สี่พันถึงห้าพัน บาทเอง
แล้วก็มีการค่าฝากต่อวันเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นต้นเอง
แต่เอกชนนั้นก็แพงเกินจริงไปนะ
เอาใครไปเจอก็ร้องเรียนได้สายด่วนของกรมการค้าภายในหนึ่งห้าหกเก้านะครับ